เพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นนะครับที่ราชเทวีอพาร์ทเมนต์ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตนะครับ
ล่าสุดทางด้านของตำรวจพิสูจน์หลักฐานเองแล้วก็คณะแพทย์รวมทั้งสำนักงานโยธาของกรุงเทพมหานคร
ก็เข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเรื่องของความปลอดภัยว่าจะสามารถตรวจสอบได้อย่างไร
หรือว่าต้องมีการปิดอาคารหรือเปล่าติดตามพร้อมกันกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
คุณพลอยสจิฤทธิสินรายงานสดมาจากพื้นที่เกิดเหตุครับ
ค่ะขณะนี้นะคะวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชุปธรรมค่ะ
ก็อยู่ระหว่างการเข้าตรวจสอบอาคารนะคะเพื่อที่จะประเมินความเสียหายค่ะ
ภายหลังจากเกิดเหตุเพลิงไหม้นะคะโดยเจ้าหน้าที่ค่ะ
ต้องใช้เวลานานกว่าสี่ชั่วโมงนะคะเพื่อที่จะควบคุมสถานการณ์
พร้อมกับลำเลียงผู้ที่ติดอยู่ค้างอยู่ด้านบนนะคะ
ลงมาด้านล่างได้ค่ะขณะที่ผู้ที่เห็นเหตุการณ์นะคะ
ก็ได้เล่าให้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีฟังค่ะว่าเขาได้พยายามที่จะเดินไปกดกริ่งนะคะ
เพื่อที่จะเตือนสัญญาณไฟไหม้ค่ะแต่ว่ากริ่งนั้นไม่ดังค่ะ
มีแต่เพียงแสงสีแดงเท่านั้นนะคะจึงได้ขึ้นมาตะโกนบอกค่ะ
พวกเพื่อนที่อยู่ชั้นเดียวกันนะคะให้วิ่งลงมาด้านล่างค่ะ
นายสิริศักดิ์เกียรติหนุนทวีนะคะอายุสามสิบเจ็ดปีค่ะ
เจ้าหน้าที่รัฐนะคะผู้ที่อาศัยอยู่ในอาคารแห่งนี้มากว่าเจ็ดปี
ก็ได้บอกเล่าให้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีฟังค่ะว่า
ได้เช่าอาคารแห่งนี้นะคะในราคาค่าเช่า ห้าพันห้าร้อย บาทค่ะ
โดยขณะเกิดเหตุนะคะประมาณเวลาตีสามค่ะ
ก็ได้นอนอยู่ภายในห้องพักนะคะแล้วก็ได้ยินเสียงคนเออะโวยวายอยู่ด้านนอก
แต่ก็ไม่คิดนะคะว่าเป็นเหตุการณ์ไฟไหม้ค่ะคิดว่าเป็นเหตุการณ์ทะเลาวิวาสกันเท่านั้น
จนกระทั่งนะคะมีคนได้ร้องขอความช่วยเหลือค่ะ
ได้พยายามเปิดประตูออกมาดูนะคะแต่ว่าเนื่องจากประตูนั้นได้รับความร้อน

จึงต้องมีการทุบช่องเล็กด้านล่างนะคะแล้วก็มุดออกมาค่ะ
ซึ่งตัวเขาเองนั้นก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยเดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงกันค่ะ
ครับก็ตอนแรกผมก็นอนอยู่ประมาณสักตีสองครึ่งถึงตีสามเนี่ยฮะ
มันก็มีเสียงคนโวยวายออกมาตอนแรกก็เข้าใจว่าเป็นคนทะเลาะอะไรกัน
ก็เลยไม่ได้เปิดประตูออกไป ประมาณ สักสิบนาทีได้ฮะ
ตอนแรกเข้าใจว่านึกว่าเป็นเรื่องอะไรปกติหรือว่ามีอะไรทะเลาะอะไรกัน
แต่พอควันเยอะขึ้นมาแล้วเนี่ยก็ต้องหาทางออกไปอยู่ตรงระเบียงแทนนะครับ
จนรอไปสักประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ยก็จะมีคนมาเคาะประตู
พอดีประตูที่ห้องเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันโดนความร้อนแล้วมันเปิดออกไม่ได้

อัศวินขวัญเมืองนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานครพร้อมกับผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะก็คาดว่าต้นเพลิงนั้นมาจากห้องเก็บ
หรือห้องช้าบริเวณชั้นห้าค่ะโดยอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะคะว่ามีสาเหตุมาจากสิ่งใดค่ะเนื่องจากอาคารนี้นั้นนะคะเป็นอาคารเก่าแก่นานกว่าสามสิบปีค่ะสายไฟและระบบต่างๆนั้นก็อาจจะเก่าแก่แล้วก็เกิดการชำรุดทำให้เกิดเปลวเพลิงแล้วก็ทำให้เกิดมีกลุ่มควันได้โดยขณะนี้นะคะทางเขตราชเทวีค่ะก็ได้มี
การเปิดศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะคะ เพื่อจัดหาที่พักพิงแล้วก็เยียวยาค่ะ รวมถึงได้ให้ผู้เสียหายนะคะ มาแสดงตัวตนค่ะ เพื่อเข้าตรวจสอบทรัพย์สินภายในอาคารด้วย ซึ่งตอนนี้นะคะก็มีผู้มาลงชื่อแล้วกว่า หนึ่งร้อย คน และเราไปฟังเสียงผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานครกันค่ะ อาคารนี้มันสร้างมานานแล้วเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่าสายพวกนี้มันจะเก่า เสื่อมหรือว่า มันก็อาจจะ เสื่อมคุณภาพนี่อะไรก็ไปช็อตไฟช็อต
ทางท่านประหลัดกรทมก็ได้สั่งให้ผู้อำนวยการเขตราชเทวี ไปตั้งศูนย์แล้วเนี่ยตรงนี้เอง ข้างหลังนี้แล้วก็ เมื่อสักครู่ได้คุยกับเจ้ากรมพลังงานทหาร ท่านเจ้ากรมก็บอกว่าใช้ได้หมดเลยพักอาศัยตรงนี้ท่านเจ้ากรมอนุญาตให้ใช้ได้ทั้งหมด นะครับแล้วก็ดูแล ก็ก็เชื่อว่าขณะนี้เราปิด ไม่ให้คนขึ้นไปเลย
สินของผู้ที่พักอาศัยอยู่ในตัวอาคารเนี่ยก็ยัง ไม่อยากให้เขามีทรัพย์สินเสียหายศูนย์หายเรายังไม่ให้ใครขึ้นไปทั้งหมดนะ
เจ้าที่เราจะดูแลให้นะครับจะดูแลให้
สำหรับอาคารนี้นะคะเป็นอาคารที่พักอาศัยจำนวนสิบสามชั้นค่ะ
แล้วก็มีห้องกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบห้องนะคะมีผู้พักอาศัยกว่าสามร้อยคนค่ะ
ซึ่งได้ขออนุญาตสร้างนะคะเมื่อปีสองพันห้าร้อยสามสิบ
แล้วก็มีการวางระบบความปลอดภัยอย่างถูกต้องนะคะแต่ว่าได้สร้างก่อนการออกกฎกระทรวงฉบับที่สามสิบสาม
แล้วก็ได้บังคับใช้เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ค่ะทำให้ระบบการรักษาความปลอดภัยหรือระบบการควบคุมเพลิงนั้นไม่สมบูรณ์นะคะ
แต่อย่างไรก็ตามค่ะก็ได้มีการออกกฎกระทรวงฉบับที่สี่สิบเจ็ดมาควบคุมโดยอาคารแห่งนี้นะคะ
ก็ได้จัดทำบันไดหนีไฟนะคะซึ่งเป็นบันไดลิงแล้วก็มีสายน้ำควบคุมเพลิงอย่างถูกต้องตามกฎหมายค่ะ
ขณะที่ตัวแทนห้างหุ้นส่วนจำกัดราชเทวีอพาร์ตเมนต์นะคะก็ได้ปรากฏตัวขึ้นนะคะ
แล้วก็เปิดเผยค่ะว่าอาคารนี้นะคะมีประกันวินาศภัยค่ะ
รอบคลุมอุบัติเหตุแล้วก็อัคคีภัยซึ่งทางบริษัทเองนะคะ
ก็จะให้ความช่วยเหลือผู้ประสบเหตุทุกคนนะคะแล้วก็พร้อมที่จะดูแลให้ความช่วยเหลือทั้งที่พักแล้วก็อาหาร
พร้อมกับเงินเยียวยาด้วย ขณะเดียวกันนะคะก็ได้ยืนยันค่ะว่าอาคารแห่งนี้นั้นมีการตรวจสอบความปลอดภัยทุกปีค่ะ
โดยครั้งล่าสุดนะคะเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่ผ่านมาค่ะ
แล้วก็ได้มีการปรับปรุงระบบการป้องกันแล้วก็รักษาความปลอดภัยในด้านอัคคีภัยมาโดยตลอดค่ะ
โดยหลังจากนี้นะคะก็จะมีการปิดอาคารชั่วคราวนะคะเพื่อที่จะให้ตำรวจค่ะรวมถึงชุดพิสูจน์หลักฐานนะคะเข้าเก็บหลักฐานค่ะ
เพื่อที่จะตรวจสอบนะคะถึงสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ในครั้งนี้ค่ะ
แล้วก็จะมีการปิดอาคารนะคะ จนกว่าการตรวจสอบทั้งหมดจะแล้วเสร็จค่ะพอสจีริธิสินข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากซอยเพชรบุรี สิบแปด ค่ะ ครับ